พูดถึงสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอล
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มสูงขึ้น
พุ่งไป สองพันแปดร้อย กว่าศพแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพลเอกเฮอร์ซี่ฮาเลวีเสนาธิการกองทัพอิสราเอล
ก็กล่าวยอมรับเมื่อวันพระรหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บอกว่ากองทัพล้มเหลวในการปกป้องพลเรือนรอบๆฉนวนกาซ่า
จากการโจมตีอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของกลุ่มฮามาส
แม้ว่าจะมีหน้าที่รับผิดชอบต่อความมั่นคงของประเทศ

แต่ว่ากองทัพเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ อืม
กองทัพอิสราเอลเนี่ยออกแถลงการนะคะว่าเป้าหมายสำคัญของ ปฏิบัติการต่อกลุ่มฮามาส
ก็คือการขุดรากถอนโคนเครือข่ายกลุ่มฮามาสนะคะ
ก็ทั้งฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายการเมือง
เนื่องจากว่าเป็นโครงข่ายอำนาจที่เชื่อมโยงถึงกัน
แล้วก็มีการระบุชื่อระบุชื่อนายยายาซินวา
ผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาสประจำฉนวนกาซ่า
เป็นบุคคลที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไป
แล้วทางด้านกระทรวงพลังงานของอิสราเอลเนี่ยมีการออกแถลงการณ์นะคะ
ว่าจะไม่อนุญาตให้มีการลำเลียงทั้งอาหารน้ำดื่มเชื้อเพลิงยารักษาโรค
ตลอดจนความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม
เข้าสู่ฉนวนกาซ่าจนกว่าฮามาสเนี่ยจะปล่อยตัวประกันครบทุกคน
ขณะที่ทางสหประชาชาติเองเนี่ยก็มีการเดินหน้า
เรียกร้องให้อิสราเอลยุติการปิดล้อมฉนวนกาซ่า

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะประชากรในพื้นที่เนี่ยมากกว่า สามแสนสี่หมื่น คน
กลายเป็นต้องไร้ที่อยู่อาศัยในฉนวนกาซ่า
ผลก็มาจากการโจมตีของทางอิสราเอล
แล้วก็ยังคงรอความช่วยเหลือจากภายนอกอยู่ด้วยนะคะ

สิ่งที่รัฐบาลอิสราเอลทำอยู่ณขณะนี้เนี่ย
ที่มีการตัดไฟฟ้า
ตัดช่องทางการลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
พวกนี้มันจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศเอาด้วยนะ
แล้วกระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซาเองก็บอกด้วยนะคะ
ว่าชาวปาเลสไตน์ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน
แล้วก็มีเด็กอีก ห้าร้อย คน ผู้หญิงอีก สองร้อยเจ็ดสิบหก คนเนี่ยถูกสังหาร
นับตั้งแต่อิสราเอลเนี่ยเปิดฉากโจมตีทางอากาศตอบโต้

แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บหกพันหกร้อยสิบสอง คน
มีคนไร้ที่อยู่อาศัยกว่า สามแสนคน
ยอดผู้เสียชีวิตฝั่งอิสราเอลเนี่ยก็มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ศพ
มีตัวประกันอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คนถูกนำไปยังฉนวนกาซาด้วย

คือเหตุการณ์การโจมตี สงครามที่เราเกิดขึ้นอะครับ
คือเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นการระเบิดแล้วก็เป็นควันสีขาว
มันมีรายงานมาด้วยนะคะว่าทางฝั่งอิสราเอล
ฟอสฟอรัสขาวในการโจมตีฉนวนกาซ่า
แล้วจริงเนี่ยวัตถุประสงค์แรกเลยเนี่ย
ฟอสฟอรัสขาวเนี่ยนะคือมันเป็นการให้แสงสว่างกับเป้าหมาย

แต่ว่าเจ้าฟอสฟอรัสขาวเนี่ยมันอันตรายมากนะ
คือมันจะติดไฟคุณผู้ชมนึกถึงหัวไม่ขี่
พอจุดไฟฟู้แล้วมันแบบติดไฟอะ
คือมันจะติดไฟเมื่อสำหรับประเทศทบทวน
ประเด็นที่อิสราเอลใช้อาวุธต้องห้าม
ครับ ทั้งดูสิ่งที่ใช้ในการทำสงคราม
ดูท่าทีของรัฐบาลอิสราเอล
คุณผู้ชมตอนนี้เขาตั้งรัฐบาลฉุกเฉินนะ
ที่จะมีฝั่งของรัฐบาลเองและฝั่งสมาชิกพรรคฝ่ายค้านด้วยมาร่วมกันด้วย
แล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นก็เป็นการจัดตั้ง
อย่างเป็นทางการนำโดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูครับ
แล้วคำแถลงของพวกเขาเนี่ยยิ่งฟัง
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าสงครามครั้งนี้มันจะยืดเยื้อและรุนแรงไปมากกว่านี้
เพราะเขาใช้คำว่าเขาจะกวาดล้างกลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์
ให้สิ้นซากไปจากโลกนี้ ใช้คำนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ทั้งกลุ่มฮามาสแล้วก็ลามไปถึงกลุ่มไอซิสด้วยนะ
หรือว่ากลุ่มรัฐอิสลามเนี่ยเขาจะบอกว่าจะกวาดล้างไปให้หมดเลย
แล้วต่อมาคุณผู้ชมรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
อย่างนายแอนโทนีบลิงเคน
ก็เดินทางมาถึงกรุงเทลอาวิฟของอิสราเอล
แล้วก็เจอกับนายกเนทันยาฮูครับ

กล่าวขอบคุณสหรัฐ

บริงเคนก็บอกว่าสหรัฐพร้อมสนับสนุนอิสราเอล

นอกจากนั้นก็ยังได้เจอกับนายไอแซคเฮอร์ซอก

ที่สนับสนุนอิสราเอลเนี่ยก็นะครับ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
แต่คุณผู้ชมมีสัญญาณที่เปลี่ยนแปลง

ฝั่งปฏิกิริยาจากชาติตะวันออกกลาง

ซาอุดีอาราเบียนะครับท่านประกาศว่า
จะยืนเคียงข้างประชาชนชาว

ให้ได้รับสิทธิของพวกเขากลับคืนมา

มันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างได้นะครับ
ขณะที่ประธานาธิบดีของอีจิปต์ครับ

บอกหนึ่งจะพยายามยับยั้งการยกระดับการต่อสู้ใน

สองนะครับจะส่งความช่วยเหลือ

ของซาอุดีอาราเบียบอกเดี๋ยวจะหาทางออกความตึงเครียดในฉนวน
กาซ่าแล้วมาปิดท้ายนะครับท่าทีของชาติตะวันออกกลางคุณผู้ชมต้องจับตานะ
จับตานะนะครับสุลต่านแห่งโอมานกับเจ้าผู้ครองรัฐกาต้า
ได้หารือกับประธานาธิบดีของอีจิปต์นะครับ
ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสครับ
อันนี้ต้องจับตาทีเดียวนะฮะจากนี้คงต้องดูเรื่องของทางสื่ออาหรับ
อ๋อใช่ สื่ออาหรับเนี่ยเขาจะเสนอนะครับในมุมไหนออกมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์นะฮะ ครับ
หรือว่าเรื่องท่าทีของนี่แหละครับ อันนี้ เป็นท่าทีที่ไม่เคยได้เห็นนะ โอ้โหนี่
ไม่เคยได้เห็นชัดขนาดนี้นะครับโอ้ต้องตาม
ตาม ฮะ ครับ ชาติอาหรับด้วย ฝั่งประเทศมหาอำนาจ สหรัฐอเมริการัสเซียจีน
แล้วไหนจะองค์กรระหว่างประเทศด้วยที่หลังจากนี้จะต้องรายงานกันต่อเนื่องเลย ครับ
เข้าสู่วันนี้ก็วันที่ เจ็ด แล้วหลังกลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอล
ความเป็นอยู่ของแรงงานไทยเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมคุณเอมมี่
เขาทำหน้าที่เหมือนเป็นเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านแล้วก็คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนไทยที่ทำงานที่อิสราเอล
ถ่ายคลิปมาให้ดูครับว่าพวกเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้
ต้องช่วยให้รอดก่อนนะคุณเอมมี่ก็เหมือนแม่บ้านในแคมป์จุดปลอดภัยในอิสราเอล
ที่จะประสานนะเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มก็จัดหามาให้ครบเลยให้กับแรงงานไทยที่อพยพมาจากเขต
รบใกล้กับฉนวนกาซ่า ถามว่าปลอดภัยไหม
ใกล้จุดปะทะหรือว่าไกลจากจุดปะทะแค่ไหน
แคมป์นี้ห่างออกมาถึงสองร้อยกิโลเมตรครับ
มีแรงงานอพยพมาอยู่แล้ว หกสิบเอ็ด คน
บางคนหนีเอาชีวิตรอดมาโดยที่ก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวเยอะ
มีเอกสารนิดหน่อยแล้วก็เสื้อผ้าครับ
แคมป์แห่งนี้ตัวอาคารเนี่ยเป็นห้องโถงโล่ง
เอาที่นอนมาวางเรียงกันแบบนี้คุณผู้ชมนี่

ดูแล้วอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนักแต่ที่แน่ๆปลอดภัย
แล้วก็ไม่ต้องระแวงจรวดขีปนาวุฒิ
หรือกองกำลังที่ติดอาวุธจะบุกเข้ามา

ข้างหน้าอาคารเนี่ยเขาจัดให้เป็นโรงครัวสนามครับ

ไว้ทำอาหารแจกจ่ายให้กับกลุ่มแรงงานไทย

หนึ่งในแรงงานคนไทยที่อยู่ที่ตรงนี้
ที่อพยพมาอยู่แคมป์นี้ก็เล่าให้ฟังว่า

มาทำงานอยู่นิคมเกษตรกรรมติดกับฉนวนกาซ่า
แล้วระเบิดเนี่ยมาลงข้างข้างแคมป์แทบทุกวันน่ะ

จนมีทหารอิสราเอลบุกเข้ามาให้การช่วยเหลือครับ
แล้วก็บอกให้พี่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อน
เขาตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะขอเดินทางกลับไทยดีกว่า
แม้ว่าตอนนี้คือหนี้สินก็ยังมีแหละพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แต่สิ่งสำคัญคือชีวิตเขา ต้องเอา ชีวิตกลับ ไปที่ บ้านเกิด มาตั้งหลักก่อน เพื่อนๆเป็นไงบ้างพี่หลายๆคนที่เดินทาง มาอยู่แล้วค่ะ
เป็นตัวแทนแปลภาษาแล้วก็ คือคือคือ
กางเกงอาหารการกินเครื่องดื่มขอให้บอกมีให้หมดค่ะ

ไม่ใช่แค่แคมป์นี้แคมป์เดียวนะคุณผู้ชม

อีกหลายจุดที่เปิดให้แรงงานชาวไทยในอพยพไปอยู่ได้เพื่อความปลอดภัยก่อน
ก็จะมีคนไทยนี่แหละคอยช่วยเหลือกันและกันครับ
แล้วก็รอวันรอเวลาได้กลับมาประเทศไทยครับ
มีอีกหนึ่งคนนะครับที่ก็อยู่ในแคมป์ของคุณเอมี่เนี่ย
ชื่อโอเล่ชื่อโอเล่คุณชนลวิทย์สุธาอายุสามสิบปี
เป็นคนนครพนมนะครับไปดูว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไร
คุณโอเล่โชว์ก่อนเลยโชว์นะครับคลิปวิดีโอนะครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของเพื่อนแรงงานไทยที่หนีรอดภัยสงครามมาได้
คนด้วยกันมาพักอาศัยอยู่ในแคมป์คนงานแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ไกลจากพื้นที่เสี่ยงสองร้อยกิโลเมตรโอ้ไกลนะ
ยืนยันว่าเขากับเพื่อนแรงงานไทยทุกคนปลอดภัยดีครับ
ได้รับความช่วยเหลือออกมาจากพื้นที่เสี่ยง
คุณโอเล่เล่าให้ฟังบอกว่าเขาทำงานที่ฟาร์มเกษตรนะครับ
ปีแล้วเหลืออีกปีนึงจะครบสัญญาแล้ว
แต่มาเกิดภัยสงครามก่อนโอ้ยอมทิ้งอะทิ้งเงินทิ้งอนาคต

เท่าที่เคยอยู่มาการสู้รบครั้งนี้รุนแรงที่สุด
แล้วก็โจมตีทั้งทางอากาศทั้งบนบก
ที่สำคัญเขาบอกว่ากลุ่มฮามาส
โจมตีและทำร้ายร่างกายแล้วก็กราดยิงแรงงานไทย
โดยไม่เลือกหน้าอันนี้คุณโอเล่เขาเล่านะนะครับ
ใครเคราะห์ดีก็รอดใครเคราะห์ร้ายก็นะครับถูกฆ่าตาย
คือเขาบอกเขาเคราะห์ดีจริงที่รอดมาได้ครับ
แต่ก็นะ ภาพมันติดตาน่ะ ภาพมันติดตา

เขายังเข้าไปช่วยว่าอยู่ในที่มืดในนั้นสามวันติดแล้ว นะครับ ยังอยู่ในความที่มืดครับ แบบ ว่ารอบนอกมันขี่รถวน ตามถนนตามอะไร เวลาเราเข้าไปแอบดูก็เดินเต็ม ถนนหนทางนะครับ ว่าไม่ได้อยู่ในหมู่ อ๋อไม่ได้ กินข้าวเลยเนาะครับ ผม อ๋อ อ๋อครับ

แบบในหมู่บ้านนี้
เหมือนคนไทยนั่งกินข้าวนั่งสังสรรค์บางคนก็ยังไม่ตื่นแบบขี่รถ
มาบุกเลยครับยิง ครับไม่ได้ตั้งตัวครับอ๋อไม่ได้ตั้งตัวเนาะ อ่า
คน มีเข้าสวนเข้าอะไรบางคน มันมี
ล่าสุดล่าสุดล่า
สุดเพื่อนกับพี่โอเล่สามสิบสองคนปลอดภัย

กลับแล้วอีกสองวันกลับครับสิบห้าตุลาคมจะกลับ
แล้วนะพี่โอเล่บอกกลับแล้ว

เพราะว่าสงครามครั้งนี้ไม่เพียงการลบระหว่างทหารอิสราเอล
กับกลุ่มฮามาสเท่านั้นแต่นะครับ
แรงงานไทยก็ได้รับผลกระทบถึงชีวิตไปด้วย
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือความในใจของแรงงานไทยนะฮะ
พี่โอเล่อีกสองวันกลับให้เดินทางกลับปลอดภัยนะเพราะว่า

เดี๋ยวอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังมาอีกสิบเก้าคนนะคะ